มานี่ก่อนเลยค่ะพี่เสกพี่การมาตามนัด
วันก่อนเราก็เพิ่งสัมภาษณ์ไปนะคะ
เพราะว่าต้อนรับน้องเสือลูกชายคนโตเนี่ยกลับมา

เดี๋ยววันนี้นะเขาจะนัดโอนเงินสิบห้าล้านให้ลูกชาย
สรุปสิบห้าล้าน สิบห้าล้านไม่ใช่สิบล้านนะจ๊ะ
แล้วพี่การก็บอกเดี๋ยวพี่ส่งข่าวมา

คุณผู้ชมอย่างที่ทราบก็รักษาโรคซึมเศร้าอยู่นะคะ
ก็ทานยาแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้ค่ะ